ชาวบ้านไปเจอศพถูกทิ้งอยู่ในร่องน้ำแล้วอยู่ในป่าละเมาะอีกทีสองศพ
คุณผู้ชมครับตรวจสอบเบื้องต้นเป็นคนไทยนะ
ไม่ได้คิดว่าเป็นชาวต่างชาติอะไรแหละชัดเจนว่าเป็นคนไทย
แจ้งความคนหายไว้ที่สมุทรปราการนะครับถูกฆ่าแล้วเอามาอำพลางศพอยู่ตรงนี้
ชาวบ้านไปพบศพที่ป่าละเมาะริมถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีครับ
ตรงนี้คือไซน้อยนนทบุรีนะอืดแล้วอะ ศพอืดแล้วนะ
ลอยคว่ำหน้าอยู่ในร่องน้ำนะครับห่างกันประมาณหนึ่งเมตร
ศพแรกนะครับเป็นผู้ชายถูกห่อด้วยผ้าปูที่นอน
ด้วยสายไฟสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นสีดำ
มีรอยถูกของมีคมแทงสามแผลหลังอีกสามแผลนะครับ
แล้วดูเขามัดนะข้อมือมัดด้วยเชือกไนลอน
หัวเข่ามัดด้วยสายไฟข้อเท้ามัดด้วยผ้า
คาดว่าเป็นใครเขาคาดว่าศพนี้คือนาย
พันพิสิทธิ์สุขดลพัฒน์หรือชื่อเล่นชื่อทีม
อายุยี่สิบสี่ปีไปดูศพที่สองศพที่สองเป็นผู้ชายเหมือนกัน
นะครับถูกห่อด้วยผ้าปูที่นอนมัดด้วยสายไฟสีขาว
เสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวสีดำข้อเท้าเนี่ย
มัดด้วยสายไฟสีดำข้อมือเนี่ยมัดด้วยเชือกสีดำ
คาดว่าจะเป็นศพของนายมงคลอิสมันหรือว่ากัน
อายุยี่สิบสามปี นอกจากนี้ยังพบกระป๋องเบียร์
แล้วก็กล่องถุงมือยางถูกทิ้งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุครับ
ตำรวจสพไซน้อยเนี่ยตรวจสอบแล้วก็แจ้งคนหาย
เมื่อยี่สิบสองเมษายนไว้ที่สพบางแก้วบางพลี
สมุทรปราการโน่น นางสาวนัทปรียาประทุมทองนะครับ
แฟนของนายพันธ์พิสิทธิ์ให้ข้อมูลว่าเธอกับแฟนเนี่ย
แล้วก็นายมงคลเนี่ยอยู่กับนายสมชายและนางสาวอาบี
เป็นชาวเมียนมาทั้งคู่เป็นผัวเมียกันค่ะ
และยังมีนางสาวนวลจันทร์เป็นชาวเมียนมาเหมือนกันนะ
ซึ่งมีนายหน้าชาวมาเลเซียเนี่ยนะครับ
ทั้งหมดทำธุรกิจนายหน้านำเข้าแรงงานต่างด้าวร่วมกัน
ต่อมามีปัญหาขัดแย้งกับคู่สามีภรรยาครับ
ทำให้เธอกับนางสาวนวลจันทร์เนี่ยต้องไปเช่าบ้านหลังใหม่
ส่วนนายพันธ์พิสิทธิ์กับมงคลก็ไปไปมามาไปมายังทำงานอยู่ด้วยกันว่างั้นเถอะ
กระทั่งยี่สิบเมษายนคุณผู้ชมนายพันธ์พิสิทธิ์และนายมงคล
ทะเลาะกับนายสมชายนะครับทะเลาะกันทางโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็นั่งรถไปเคลียร์กันอีกแล้วดอม ไปเคลียร์กันอีกแล้วนะครับ ครับ
ที่บ้านนายสมชายแล้วไม่ได้กลับมาอีกเลย พัน
บอกว่าปมสังหารเนี่ยมาจากเรื่องเงินนะ นะครับ
เงินของผู้ก่อเหตุอยู่ที่ผู้ตายประมาณแสนนึง
จึงมีการทวงถามด่ากันทางมือถือ
จนวันเกิดเหตุไปเคลียร์กันนะครับแล้วก็ลงมือสังหารแล้ว
นำศพมาทิ้งอำพลางขณะนี้อยู่ระหว่างสืบสวนว่า
มีใครก่อเหตุบ้างคาดว่าน่าจะมีถึงเก้าคนคุณผู้ชม
คนอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี
และยังไม่แน่ใจว่าหนีออกนอกประเทศไปบ้างแล้วหรือยังครับ